อะมาดูเรื่องนี้โดนตัวไหนล่ะคะคุณ

อันนี้เขาเป็นคนเรียบร้อย

สาวคนนี้ค่ะร้านบอกขอประกาศตามหาซะหน่อย
ตามหาเพราะอะไรก็คงจะสวยด้วยแหละ
แต่พลังเธอคงจะเยอะคงจะกินเข้าไปกึ่มกึ่มกึ่มกึ่ม
ปรากฏร้านประตูห้องน้ำเป็นแบบนี้

มันไม่ใช่แค่ประตูนะแต่ผนังอะที่กั้น

คุณผู้ชมคะคือเขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้โดนตัวไหนเข้าไปนะคะ
เขาบอกว่าเห็นภาพห้องน้ำแล้วอู้เจ้าของนี่แทบจะเป็นลม
โพสต์ภาพนี้และแคปชั่นแบบนี้ว่า
ทางร้านได้รับรายงานมีลูกค้าหญิงรายหนึ่งส่งเสียงคำรามโหหอก
ก่อนจะกลายร่างเป็นชีฮอก

เขาติดห้องน้ำหรือเปล่าเขาพยายามออกหรือเปล่าหรือยังไง
แต่จริงแล้วเจ้าของร้านเขาบอกคล้ายกับเชอรี่บอกแบบนั้นนะ
ว่าปลลูกค้าหญิงที่กลายร่างเป็นชีฮักนั้นกลับร่างเดิมแล้ว
โปรดติดต่อกลับแอดมินอยากทราบว่าโดนตัวไหนมาคะ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับหุ้นส่วนของร้านนี้นะคะ
คุณทิติวัฒน์ค่ะเกษตรเทวินอายุยี่สิบสี่ปี
อันนี้นี่นี่หน้าร้านของเขาไปคุยกับเขาก็หน่อย
ร้านเขาค่ะตั้งอยู่ที่ซอยเจ็ดถนนนิมมานเหมินที่เชียงใหม่นะคะ
พาไปดูจุดเกิดเหตุพาเข้าไปนี่เห็นไหม
ภาพห้องน้ำผู้หญิงอันนี้ด้านด้านหน้าเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน
เขาบอกว่าปกติเนี่ยเรื่องของคนเมามันก็มีอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าเขาไปเข้าห้องน้ำกันอีท่าไหนกับผู้หญิงท่านนี้
ออกมากลายเป็นห้องน้ำทั้งผนังพังไปเลยจ้า
หลังเกิดเหตุประมาณเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นสองสามวัน
ตอนเกิดเหตุจริงให้ช่างมาซ่อมแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
ก็คิดว่าลูกค้าคงเมานั่นแหละแต่ที่โพสต์ลงในเพจร้านเนี่ย
ก็อยากจะเตือนสตินักท่องเที่ยวว่าเวลาเมามีสติน้อย
อย่าทำให้ข้าวของภายในร้านมันพังเสียหาย
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่า อยากจะให้สาวคนนี้ที่เป็นชีฮอล์กเนี่ย

หุ้นส่วนร้านท่านนี้บอกว่าแม้หลังมีข่าวมีคนแชร์ออกไป
ก็คาดว่าคงไม่กลับมาหรอกอย่าไปหวัง
เออแต่ไม่เป็นไรเขาบอกว่าร้านตอนนี้ก็ซ่อมแล้ว

น่ารักนะของร้านอะ

เออน้องน่ารักดี
แต่ประเด็นคือคานห้องน้ำเมื่อกี้เป็นเหล็กด้วยนะ

จริงอยากรู้เหตุผลเขาด้วยว่าเขาทำทำไม
แล้วก็อยากรู้วิธีการว่าเขาทำได้ยังไงด้วย

เดาแบบนี้ก่อนว่าอาจจะหนึ่งเมา

แต่ไม่รู้ว่าแรงเธอทำไมถึงเยอะขนาดนั้นไง ค่ะ เออ เออเออ
จะต้องเช็คดีกรีเครื่องดื่มแอลกอฮอลที่ร้านนี้ด้วยนะ
อาจจะแบบมากกว่าปกติหรือเปล่า